ถ้าเกิดการยุบพักแล้วโดนตัดสิทธิ์ขึ้นมา
เราก็จะทำงานลนลงทางการเมืองต่อไป

มีอุดมการตั้งมั่นแน่วแน่เหมือนเดิม

ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ

ที่ทางพักอนาคตใหม่จะต้องเผชิญ

หรือว่าส่วนหนึ่งที่เป็นผู้บริหารของพักนะคะ

จริงมีคดีกองอยู่ของพักนี้พอสมควรแล้วค่ะ

ก็อาจจะมีอยู่สักสองคดีในช่วงเดือนนี้กับเดือนหน้านะคะ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าตามเอกสารของสารรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็จะเป็นคดีที่มีผู้ร้อง
คือคุณนัทพรโตประยูนนะคะ
ที่ไปร้องสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยการกระทำของพักอนาคตใหม่นะคะ

เรื่องของการล้มล้างการปกครองนะคะ
ซึ่งถ้าพูดถึงข้อกล่าวหารักษณะแบบนี้เนี่ย
พักอนาคตใหม่ไม่ได้
ไม่ได้เจอเป็นครั้งแรก

ถ้าคุณผู้ชมจำได้ตั้งแต่ช่วงการเลือกตั้งก็มี

ตั้งแต่หัวหน้าพักเลขาธิการพักลงไล่เรียงลงมานะคะ
แต่ทีนี้พอมีการยื่นเข้าไปแล้วเนี่ย

ที่เป็นดวงตรงดวงตาที่คนมักจะเอามาพูดว่า
ทำไมคำร้องนี้สารถึงรับ
ทำไมคำร้องนี้ถึงกับจะยุบพักได้
จริงแล้วไส้ในของคำร้องเนี่ยนะคะ
เรื่องของสัญลักษณ์ที่ว่านี้เป็นเพียงองค์ประกอบเล็กซะด้วยซ้ำไป
แต่ว่าคือเรียกชื่อของคดีเนี่ยคือรู้จักกันในนามแบบนี้
แต่จริงแล้วในคำร้องซึ่งมีสองคำร้องเนี่ยนะคะ
เป็นคำร้องที่ยื่นเข้าไปสองครั้งนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่ามีการกรอบทั้งหมดคือพูดถึงแต่ละคน
ซึ่งเป็นผู้เล่นโดดเด่นของพัก
ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพักเลขาพักโฆษกภักดิ์

ข้อบังคับของพักคือเอกสารต่างของพัก
ที่พยายามจะให้เห็นว่าพักนี้นะคะ
มีเจตนามีเป้าหมายนะคะ

แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยก็จะแจกแจงเป็นรายบุคคลไป
ทีนี้ในเอกสารของสารรัฐมนูลที่ออกมาเนี่ยนะคะ
ก็ยังเดากันไม่ถูกว่าคำวินิจฉัย
จะไปถึงในรายละเอียดคำร้องหรือไม่
เพราะว่าก็มีคนบอกเหมือนกันในทางกฎหมาย
ว่าจริงแล้วอาจจะวินิจฉัยแค่ว่า
มีอำนาจไม่มีอำนาจยื่นซะด้วยซ้ำไปนะคะ

ทำไมสามารถยื่นเองได้หรือ

สาระสำคัญคือคนมองภาพการเมือง

ยังเป็นหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะ
แขกรับเชิญวันนี้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจสวัสดีค่ะ

จริงดิฉันก็เขินอยากให้รายการเชิญคนอื่นมาบ้าง

ก็ต้องกล่าวอย่างนี้นะครับจะบอกว่าไม่สนใจสภาก็คงเป็นไปไม่ได้
เพราะว่ามีเพื่อนร่วมงานที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ดังนั้นในการทำงานร่วมกันก็ยังมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง

หลังจากที่ผมเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎ

ก็คือการอภิปรายงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวาระที่ หนึ่ง สอง
ต้นเดือนกุมภาพันธ์คุณจอมขวัญครับ
เป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ก็จะมีความคึกคลื้นคึกคักขึ้นมาอีก
ก็คือต้นเดือนกุมภาพันธ์
ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยในฐานะพรรคฝ่ายค้าน
เราก็จำเป็นจะต้องทำหน้าที่แทนประชาชนให้ดีที่สุด
นั่นก็คือตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล

ที่จะตรวจสอบการทำงานแล้วก็อภิปราย รัฐบาลชุดนี้นะครับ
สี่ชั่วโมงนี้ยังมีอารมณ์เตรียมจะอภิปรายเขาอีกเหรอคะ?

เรื่องข้อมูลที่จะใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

แล้วตอนบ่ายจะประชุมพักกันด้วยหัวข้ออะไรค่อยว่ากันหลังคำวินิจฉัยจบ
ครับก็หลังจากที่มีการวินิจฉัยนะครับ
ก็คงจะมีการประชุมนะครับระหว่างกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็ที่ประชุมสสของพรรคนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นแบบไหนก็ตาม
เราก็คงจะมีการประชุมดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงบ่าย
หัวข้อรายการวันนี้เราใช้ลุ้นตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่นะคะ ครับ
ว่าบอกลาอนาคตใหม่เหมือนกันเดี๋ยวแฟนคลับจะว่าอีก
น่าจะโดนครั้งนี้ก็จะตอบดิฉันเหมือนวันนั้น เรายังมั่นใจ
เรายังมั่นใจว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้จะเป็นคุณกับเรา
เป็นนอกจากหนักไม่พอแล้ว นะครับยังผิดกระบวนการผิดขั้นตอนอีก
ดังนั้นถ้าความยุติธรรมมีอยู่จริงในประเทศนี้
ก็น่าจะพิจารณาออกมา เป็นคำวินิจฉัยที่มีคุณกับเรา
คุณผู้ชมค่ะคือในส่วนของผู้ร้องคือคุณนัทพร
คือสิ่งที่บรรยายไว้แน่นอนทางฝ่ายกฎหมาย
แม้กระทั่งสมาชิกพักโดยเฉพาะคุณธนทรต้องอ่านหมดแล้ว
ที่ยื่นเข้าไปสองวันมีการพูดถึงบุคคลหลักของพัก
แล้วก็พฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นในอดีตนะคะหรือว่านับตั้งแต่ก่อตั้งพัก
ระหว่างหาเสียงเลือกตั้งให้สัมภาษณ์สื่อนะคะในทุกรูปแบบ
คือเอาจริงแล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลที่ทางคนหลักของพัก
เคยอธิบายผ่านสื่อเคยหมดแล้ว เรียนเข้าใจถูกนะคะ ครับ
ไม่มีประเด็นไหนที่ใหม่กว่าที่เคยอธิบาย
จริงๆเรื่องนี้เราอธิบายไปหลายครั้งในหลายวาระในหลายโอกาสมากนะครับในอ่า
เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในคำร้องนะครับ ในเนื้อหาต่างๆ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจอมขวัญหรือพี่น้องประชาชนต้องการให้พวกเราอธิบายอีก
พวกเราก็พร้อมที่จะอธิบาย ค่ะ
คอแหบคอแห้งกันไปข้างหนึ่งนะคะในการอธิบายเรื่องนี้
แต่ว่าเอาอย่างนี้เราต้องพูดแบบคนที่ก็ยังไม่เชื่อพักอนาคตใหม่เป็นหลักก่อน
เพราะว่าผู้ร้องเนี่ยบรรยายก็ละเอียดนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปดูวาระต่างผ่านสื่อต่างแล้วก็วิเคราะห์ออกมา
คือจริงแล้วลักษณะของการมองความเชื่อ

เคยร่วมกระทำเอาไว้ของแต่ละคนของพักอนาคตใหม่
สุดท้ายมันขมวดมาตรงที่เรียนใช้คำแบบที่เราเคยได้เห็นกันในข่าว
เฉพาะในออนไลน์วิจารณ์ด้วยคำลักษณะแบบนี้เยอะนะคะ

คือข้อกล่าวหาทั้งหมดในสองวันที่ยื่นเข้าไปที่สารรัฐมนูลเนี่ยนะคะ
มันมาอยู่ที่ข้อกฎหมายว่ามาตราสี่สิบ
ซึ่งเอาอย่างนี้นะคะก็คุยกันในวงการบอกว่า
ของวันพรุ่งนี้ อาจจะรอด แต่จะไม่รอดเดือนหน้า
ก็คือเรื่องเงินกู้เอาวันพรุ่งนี้ก่อน
ข้อกฎหมายค่ะอาจารย์ปียบุตรหรือว่าทีมกฎหมายได้บอกไหมว่า
พรุ่งนี้น่าจะจบที่แค่ว่าคุณนัทพรมีสิทธิ์ยื่นหรือไม่มีสิทธิ์ยื่น
หรือว่าอาจจะจบแค่ว่าอ้าวมีสิทธิ์ยื่นก็ได้
แต่ถ้าผิดจริงก็คงให้แค่สั่งให้เลิกการกระทำ
ไม่ได้ไปถึงยุบพักไม่ได้ไปถึงตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพัก

เอาอย่างนี้ก่อนอย่างแรกเราต้องมาเข้าใจ
มาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก่อน
มาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยผมคงจะไม่อ่านนะครับ แต่ผมจะสรุปสั้นๆ
มาตรา สี่สิบเก้า บอกว่าระบบนี้ให้เสรีภาพกับคุณ ระบบนี้ให้เสรีภาพกับคุณ
แต่คุณจะใช้เสรีภาพนั้นมาทำลายระบบไม่ได้
ยกตัวอย่างนะครับ คุณ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปชุมนุม
แล้วบอกว่าชุมนุมเพื่อให้เกิดการทำรัฐประหาร
อย่างนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นการล้มล้างระบบ
นะครับนึกออกไหมครับเรารัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้
เราชุมนุมนะครับเพื่อล้มล้างระบบ
ทีนี้ คำถามก็คือว่า
คำถามก็คือว่าสิ่งที่อยู่ในคำร้องนี้คือการกระทำของบุคคล
แต่พรรคอนาคตใหม่เป็นนิติบุคคล
ซ้ำแล้วสิ่งที่ ยกอ้างมา
เกือบจะทั้งหมดเป็นสิ่งที่เรากระทำ

สมมุติสิ่งต่างๆเหล่านี้มันผิดจริงนะครับ
ในมาตรา สี่สิบเก้า บอกว่าให้เลิกการกระทำดังกล่าว
อาจารย์ป๊อกอาจารย์ปิยบุตรนะครับ
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้ด้วยเนี่ย
เขียนหนังสือหนังสือก็ในสำนวนก็อ้างถึงหนังสือ
ที่อาจารย์ปิยบุตรเขียนไว้หลายเล่มหลายตอน
ยกเลิกการกระทำดังกล่าวหมายความว่ายังไงครับ
ให้เอาหนังสือของอาจารย์ปิยบุตรไปเผาเหรอครับ

ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคเลย
พรรคเป็นนิติบุคคล อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองนอกจากนี้แล้ว
มาตรา สี่สิบเก้า ไม่มีตรงไหนถ้อยคำไหนในมาตรา สี่สิบเก้า
บอกว่าไปถึงขั้นยุบพรรคนะครับ
มาตรา สี่สิบเก้า บอกแค่ว่า
ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว

ดังนั้นในคดีนี้นอกจากจะเป็นเรื่องเนื้อหาแล้ว
ยังเป็นเรื่องช่องทางที่ผิด

ที่เห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะยุบพรรคอนาคตใหม่

ของคุณณัฐพรเนี่ยนะครับสำนวนแรกกับคำร้องที่แถลงปิดคดี
มีการงอกขึ้นมานะครับมีการงอกขึ้นมาของการของการใช้มาตรา เก้าสิบ
ซึ่งมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ย มันบอกว่าถ้าใคร นะครับมีการกระทำที่ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมี
พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ถ้ากกตเห็นว่ามีหลักฐานอันควรให้ยุบพรรคได้
สำนวนแรกไม่มีเรื่องนี้ นะครับไม่มีมาตรานี้มีแต่มาตราเมื่อสักครู่นะครับก็คือมาตรา สี่สิบเก้า อืม ค่ะ
สำนวนสุดท้ายอยู่ๆก็มีมาตรา เก้าสิบสอง งอกขึ้นมา เห็นไหมครับ อืม
เพราะรู้แล้วว่ามาตรา สี่สิบเก้า มันนำมาซึ่งการล้มพรรคไม่ได้ มันมาซึ่งการยุบพรรคไม่ได้
ดังนั้นเพื่อให้ยุบพรรคได้จึงต้องไปเพิ่มมาตรานะครับเพิ่มคำร้องนะครับโดยที่ฝั่งเราไม่มีโอกาสแก้ตัวเลย
เพิ่มคำร้องจากสำนวนแรกจนถึงสำนวนที่สอง
คำถามก็คือไอ้มาตรา เก้าสิบสอง ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยเพื่อที่จะยุบพรรคเราให้ได้เนี่ย
มันอ่านอย่างนี้นะครับมาตรา เก้าสิบสอง ขออนุญาตครับ
เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปนี้
ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น
คำถามก็คือคุณณัฐพรโตประยูรเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเปล่าครับ
อันนี้คือข้อกฎหมายตั้งแต่ต้นทางที่ต้องคือถ้าสมมุติมีคำวินิจฉัยออกมาต้องอธิบายด้วยข้อนี้
ดังนั้นเนี่ยมันชัดมาตรา สี่สิบเก้า ที่คุณณัฐพรฟ้องครั้งแรก
ไปฟ้องสู่บุคคลถูกต้องผ่านช่องทางนี้ได้
แต่มาตรา สี่สิบเก้า ไม่มีตรงไหนเขียนว่ายุบพรรค นะครับ อืม
พอเห็นว่าไม่มีการยุบพรรคแต่จะเอายุบพรรคอนาคตใหม่ให้ได้
พอมาถึง คำร้องปิดคดีคำแถลงปิดคดีของคุณณัฐพร
จึงเพิ่มมาตรา เก้าสิบสอง มาด้วย เพราะมาตรา เก้าสิบสอง มันนำไปสู่การยุบพรรคได้
แต่บุคคลธรรมดาไม่สามารถใช้มาตรา เก้าสิบสอง ได้ เพราะมันเขียนไว้ชัด
เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐานอันควร
มาตรา เก้าสิบสอง ของพรบพรรคการเมืองเขียนไว้อย่างนี้
ดังนั้นคำถามก็คือว่า คุณจะใช้กลไกตรงไหนยุบพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ในเมื่อช่องทางผิดอ่านยังไงก็ผิดเนี่ยนะครับ
ดังนั้นก็ต้องบอกว่า นั่นคือเหตุผลที่พวกเราเชื่อมั่นนะครับ
ว่าจะไม่มีการ ยุบพรรคในวันพรุ่งนี้
ถ้าความยุติธรรมมีอยู่จริงในประเทศนี้
ถ้าต่อประโยคนี้นี่คือคนก็จะมองเป็นภาพการเมืองนะคะ
คือคุณธนทรเองขออภัยเรียนขอบวกเรื่องนี้เข้าไป
คุณจะไปโต้แย้งกันในคดีอย่างไรก็แล้วแต่
คือไอ้ภาพนี้มันไม่ได้พูดถึงกรอบปกติแล้ว
คือเหมือนกับคุณธนทรก็พยายามเล้าและสร้างบรรยากาศ
เพื่อให้เกิดเพื่อให้เกิดการส่งเสียงทางการเมือง
คนก็มองว่าเอ๊ะอนาคตใหม่เนี่ยถูกตัดสินถูกกันแกล้งทางการเมืองหรือไม่
ทีนี้ถ้าคุณธนทรบอกประโยคเมื่อสักครู่นี้เอางี้ก่อนก่อนไปคุยเนื้อหาต่อ
ขอมาอันนี้ก่อนคือจริงนะตอนนี้คุณธนทรคิดว่าเรากำลังพูดเรื่องกฎหมาย
หรือเรากำลังพูดเรื่องการเมืองเรากำลังใช้กฎหมายหรือเรากำลังใช้การเมือง
ผมคิดว่าคำร้องนี้ มี มูลเหตุจูงใจทางการเมือง
มากกว่าจะเป็นเรื่องของการพิจารณาคดีอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
อย่างที่ผมบอกชัดๆว่า ถ้า ดูมาตรา เก้าสิบสอง มันก็เห็นชัดอยู่แล้ว
ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของบุคคลธรรมดา
เขียนชัดๆอ่านให้ฟังอีกรอบก็ได้มาตรา เก้าสิบสอง
เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
พรรคการเมืองใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปนี้
ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคการเมืองนั้น
ไม่ได้บอกว่าบุคคลนะครับเขาเขียนชัดว่าคณะกรรมการ
เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐาน นะครับ อืม
ถ้าเราผิดก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วช่องทางที่มามันไม่ถูกต้อง
ศาลพิจารณาคดีนำไปสู่การยุบพรรคได้อย่างไรครับ อื

ถ้าอย่างนั้นก็ให้คณะ หมายถึงว่าไปตั้งเรื่องใหม่ใช่ไหม
คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ต้องตั้งเรื่องใหม่มา
และคราวนี้ก็ว่ากัน ทีนี้ในส่วนเนื้อหาเนี่ย
กลับมาส่วนเนื้อส่วนเนื้อหา ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่ง
ผู้ร้องบอกว่าในนโยบายของพรรคอนาคตใหม่
ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่านี่แหละคือการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ปฏิกษัตริย์นิยม
นี่คือการกระทำที่ล้มล้างระบอบการปกครองอันมีแบบประชาธิปไตย

แต่เป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ และเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตย อืม
ประเทศต่างเหล่านี้เป็นประชาธิปไตยและมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็ชัดว่าเป็นคำร้องที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับอืม
ที่คุณธนทรคุยกับดิฉันช่วงแรกนะคะคุณผู้ชมคือเอาเอาเรื่องที่เป็นด่านแรกก่อน
คือด่านแรกมันจะมีสองมาตราที่เป็นตัวร้องให้มีการวินิจฉัยพรรคแล้วก็อีกสามคนของพรรคนะคะ
ในส่วนของข้อกฎหมายที่คุณธนาธรสรุปเนี่ยบอกว่าคือมันมีมาตราหนึ่งที่เป็นมาตราเปิดเนี่ยคือ สามารถที่จะวินิจฉัยได้เพียงแต่ว่ามันไม่ถึงยุบพรรค
สมมุติถ้าผิดไม่ถึงยุบพรรคตัวคุณธนพรผู้ร้องเนี่ยนะคะส่งได้เองใช่แต่สุดท้ายแล้วไม่ถึงยุบพรรคทีนี้ที่บอกว่ามันมีมางอกนะคือมันมีอีกมาตราหนึ่งนะคะที่เพิ่มเข้าไปคืออันเนี้ยถึงถ้าผิดนะคะคือถึงยุบพรรคได้เพียงแต่ว่าต้นทางคุณธนาธรอธิบายว่าคุณธนพรยื่นเองไม่ได้เพราะเขากำหนดไว้ว่าครับผมจะเป็นใครบ้างที่ยื่นได้อันนี้ข้อหนึ่งด่านแรกทีนี้เขาก็เลยวิเคราะห์กันว่าถ้าดูจากเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะที่นักข่าวรอทำข่าวก็จะรู้ว่ามีเรื่อง
อะไรที่ต้องตามข่าวกันบ้าง มีการพูดถึง มาตราที่ คือถ้าสั่งแล้วเนี่ยนะคะยังไงไม่ถึงยุบพรรคเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเขาก็เลยคาดกันว่าพรุ่งนี้ไม่น่ามีอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับพรรคอนาคตใหม่ถ้าถ้าดูจากข้อกฎหมายดิฉันสรุปถูกไหมพรรคก็เลยชิวๆพรุ่งนี้ ครับเราก็ อย่างที่เรียนตอนแรกนะครับเราก็ยังเชื่อมั่นนะครับเราก็มั่นใจ

ความเป็นไปความคิดความอ่านของ ศาลรัฐธรรมนูญได้ ดังนั้นผลไม่ว่าจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ก็คงต้องติดตามดูกันนะครับ ค่ะ อ่า คุณผู้ชมคะอันนี้คือแค่ด่านแรกนะคะคือการที่มองว่าเอ๊ะตกลงมันจะเข้าข้อไหนกันแน่คือเข้าข้อที่ร้องได้แต่ไม่ถึงยุบพรรคหรือเข้าข้อที่ถึงยุบพรรคแต่จริงๆร้องไม่ได้ซึ่งอันนี้ถ้ามีคำวินิจฉัยออกมาในวันพรุ่งนี้นะคะคือเราก็คาดว่าศาลต้องอธิบายนั่นแหละเพราะศาลรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วมันมีเป้าประเด็นไหนบ้างในทางกฎหมายคืออย่างที่ฉันก็จะเรียนมาน้อยมากไม่ได้เรียนมาก็
คนที่พูดกันพูดถึงประเด็นนี้เป็นด่านแรกมีเพิ่ม
คืออย่างนี้คือเราต้องเข้าใจนะครับ ว่าเขาบอกว่าถ้าศาลเห็นว่ามีผู้ใดกระทำการตามนั้น อืม

ถ้าบอกว่าในคำร้องเนี่ยบอกอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่าง
อย่างเช่น ผมเคยไปสนับสนุน นิตยสารฟ้าเดียวกัน อืม
ถ้าการสนับสนุนนิตยสารฟ้าเดียวกันเป็นการล้มล้างระบอบ
ถ้าวินิจฉัยตามนี้ก็ต้องสั่งให้ผม
หยุดการสนับสนุนนิตยสารฟ้าเดียวกัน
นึกออกไหมครับเขาบอกให้สั่งการให้เลิกกระทำดังกล่าว ค่ะ

อันนี้คุณธนทรคิดไงคะคุณผู้ชม ครับผม
สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกคืออำนาจวินิจฉัยไม่ได้อยู่ที่คุณธนทร
และปากกาก็อย่างที่ทางพักพูดก็ไม่ได้อยู่ที่พักอนาคตใหม่เช่นเดียวกัน
ทีนี้ยังไม่เข้าเนื้อหาอันนี้ที่คุณธนทรยกออกมาสักสองประเด็นที่ว่านี้
อยู่ในเนื้อหานะคะที่ผู้ร้องเขียนค่อนข้างละเอียด
แต่ถ้าใครได้อ่านคำร้องเนี่ยอาจจะบอกได้เลยนะคะ
หรือยังไม่ได้อ่านก็แล้วแต่คือเนื้อหาที่เป็นเป้า
ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวคุณธนทรนะคะอาจารย์ปียบุตร
หรือแม้กระทั่งโฆษกภักดิ์คุณช่อก็แล้วแต่เนี่ย
คือเป็นสิ่งที่เราเห็นในข่าวอยู่แล้ว
แต่เนื้อหาทั้งหลายทั้งปวงเมื่อถูกขมวดเข้ามาอยู่ในคำร้องที่ว่า
แล้วไม่รู้ค่ะพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ
แต่ที่แน่คือถ้าบอกว่าอาจจะเป็นโทษ
คำถามคือคิดถึงได้ไหมว่าอาจจะเป็นโทษ

คุณผู้ชมคะถ้าพูดแบบคนที่ไม่ใช่คนที่เข้าใจ
หรือไม่ไม่ชอบอนาคตใหม่เนี่ย
คุณนัทพรเนี่ยคือได้รวมเอาทุกสิ่งที่สามารถจะเห็นได้ว่าทำไม
ถึงเชื่อว่าพักอนาคตใหม่มีเป้าหมายล้มล้างจริง
เพราะว่าในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อเขียนนะคะคำ
คำให้สัมภาษณ์การพูดหรือพฤติกรรมต่าง
สิ่งที่เคยทำมาในอดีตที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองเนี่ย
มันถูกมองได้จริงอันนี้ต้องยอมรับนะคะ
ถ้าอ่านจากแค่คำร้องนะคะถูกมองได้จริงว่ามันไม่น่าสบายใจนะคะ
แต่ทีนี้ที่เราบอกกันต้นรายการว่าทั้งหมดนี้
ไม่ใช่ของใหม่ที่อนาคตใหม่ต้องพูดเพราะโดนตั้งแต่ตอนหาเสียง
จริงแล้วโดนตั้งแต่ตอนตั้งพรรคด้วยซ้ำไปมั้งคะ ยังไม่มีพรรคเลยครับ
เพราะจริงคุณธนทรมีประวัติเรื่องของความสนใจทางการเมือง
ตั้งแต่สมัยนักศึกษาทำอะไรเปรี้ยวซ่า
อะไรที่น่าหมั่นไส้มาบ้างอย่างนี้ต้องยอมรับ

แม้กระทั่งตอนมาเป็นหัวหน้าพักแล้วก็ตาม

เพราะคุณก็พูดกันมาหมดแล้วคือถ้าคนเคยฟังก็เบื่อแล้วนะ

ได้ครับผม ที่จะตอบ เอาคิดว่าประเด็นไหน
คิดว่าประเด็นไหนเป็นความเข้าใจที่รุนแรงแล้วก็ผิดที่สุดแน่
โดยเฉพาะก่อนที่พรุ่งนี้จะมีคำวินิจฉัย
ผมคิดว่าคง ไม่ถ้าอยากจะลงรายละเอียดไหนเป็นเฉพาะเจาะจงก็แล้วแต่

ว่าการที่บอกว่าเราล้มล้างการปกครองเนี่ย
ถ้าเราจะล้มล้างการปกครอง
เราจะตั้งพรรคการเมืองทำไมครับ

ในระบบรัฐสภา

ว่านี่จะเป็นกลไกที่จะพาบ้านเมือง
ไปข้างหน้าได้อย่าง

ไม่ต้องไปศรัทธาในการทำรัฐประหารอีก
มีปัญหาอะไรมีความคิดเห็นต่างอย่างไร

ภาไม่ต้องฆ่าฟันกันตายอีก นั่นก็คือสิ่งที่เราบอกมาตั้งแต่วันแรก
รือไม่ไปคุยกันในสภาไปโหวตกันในสภาแพ้ชนะ ก็ว่ากันไปตามสภา นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นให้เกิดขึ้น
ดังนั้นเป้าประสงค์ของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คงเส้นคงวา
ว่าเราอยากจะทำให้ประชาชนกลับมาเชื่อมั่นในสภา
ถ้าการกระทำแบบนี้มันเป็นการล้มล้างการปกครอง

นึกออกไหมฮะดังนั้น เราจึงเชื่อว่าโดยภาพรวมเนี่ย
โดยภาพรวมสิ่งที่เราทำตั้งแต่พรรคการเมือง
จนถึงตอนนี้เป็นต้นมา ไม่มีการทำใดๆ
ที่สามารถบ่งบอกได้เลยว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง

เอกสารของพักไม่เขียนให้ชัดไปเลยล่ะ

โดยเฉพาะเรื่องที่พูดถึงว่า

เอาอย่างนี้นะคะคือที่ฉันจะถามตามคำร้อง
แต่ดิฉันเชื่อว่าเคยมีการพูดถึงมาแล้ว
คือการพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ของพักอนาคตใหม่มันไม่น่าสบายใจ
เพราะมันไม่ได้มาตามคำทั้งหมด

ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ทำไมเอกสารเราไม่เขียนอย่างนี้ลงไปด้วยผมอยาก

คือต้องบอกว่าในคำร้องที่คุณจอมขวัญกล่าวถึงเนี่ยนะ
มีบอกว่าเราจะแก้ไขรัฐมนูล
และบอกว่าสิ่งที่เราทำคือการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ

เราพูดหลายครั้งแล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของเรา
ไม่แตะต้องหมวดพระมหากษัตริย์
เราพูดในที่สาธารณะหลายครั้งหลายหน
ดังนั้นวันนี้มีโอกาสก็พูดในที่นี้อีกที
ว่าเราไม่เคยพูดเรื่องว่าแก้ไขรัฐมนูล
คือการแก้ไขหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคย
ไม่ว่าจะเป็นรณรงค์ที่ไหนก็ไม่เคย
ดังนั้นผมหยิบมาให้ดูด้วยนะครับ
ก็เผื่อไว้ว่าคุณจอมขวัญจะถาม

แผ่นพับที่เราใช้รณรงค์เรื่องการทำเรื่องรณรงค์เรื่องการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยกัน
ซึ่งด้านนี้เขียนว่าจินตนาการใหม่
ข้อตกลงใหม่รัฐธรรมนูญใหม่ประเทศไทยแบบไหนที่เราอยากอยู่ร่วมกัน
ด้านนี้เขียนว่าร่วมตั้งร่วมกันตั้งคำถามกันหาคำตอบร่วมกันตัดสินใจ
อนาคตแบบไหนที่เราอยากอยู่ร่วมกัน นะครับ
ด้านนี้เราก็บอกว่าเราจะทนอยู่กันต่อไปอย่างนี้อีก หรือ
เราก็ชักชวนให้คนออกมาคุยออกมาพูดออกมาคิดถึงรัฐธรรมนูญด้วยกัน
ไม่มีตรงไหนในแผ่นพับนะครับที่บอกว่าที่บอกว่า เราจะเข้าไปแก้ หมวดสถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่มีในแผ่นพับที่เราใช้รณรงค์ ไม่มีผมเปิดให้ดูก็ได้ผมหยิบมาด้วยอืม
เวลาผมไปรณรงค์เรื่องแก้รัฐธรรมนูญผมก็ถือแผ่นพับเนี่ย ไปนั่งอธิบายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนฟัง อ่า
ซึ่งใครที่เคยได้รับแผนภาพฉบับนี้ก็คงเห็นผมก็เดินเข้าไปอธิบายอย่างที่ผมอธิบายนี่แหละครับนะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างถ้าจะพูดเรื่องเฉพาะเจาะจงในกรณีที่คำร้องต่างๆเหล่านี้อ้างอิงมาทั้งหมดผมก็พร้อมตอบ
ค่ะดิฉันไม่มีเวลาแล้วค่ะ เพราะพักคุณเรื่องเยอะค่ะในคำร้อง
การการพูดถึงข้อบังคับค่ะคือเอาตามคำร้องนะเอาตามคำร้องก็คือทำไมถึงไม่ไม่ใช้สิ่งที่เราเห็นในรัฐธรรมนูลเลยนะคะว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แต่ทำไมใช้ว่า ระบอบประชาธิปไตยขออภัยค่ะทำไมถึงใช้เหมือนกับรัฐธรรมนูญอะไรอะตาตามเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวหาไม่เจอตามคำร้องยาวยาวขออภัย เสนอแนวเดี๋ยวนะข้อบังคับอ๋อคือข้อบังคับของคุณนะคะของพรรคนะคะ มันไม่ได้ใช้เนื้อหาตามที่เขียนเอาไว้แบบนี้ที่บอกว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ใช่ไหมคะคือคำว่าอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยทำไมถึงไม่อยู่ในเอกสารของพรรคอะความหมายโดยรวมคืออย่างนั้น ไม่ไม่ใช่อันนี้นะไม่ใครับ ครับครับ ก็ของพรรคเขียนว่าครับใช่เข้าใจครับ ส่วนเรื่อง ช่ อันนี้ค่ะ อ่า

เขาต้องสกรีนนะครับมีข้อบังคับอะไรบ้างก่อนที่จะประทับตาให้ กกต.อืม ก็ประทับตาให้เราเป็นพรรคการเมืองนะครับเรื่องนี้ คืออันนี้พรรคอนาคตใหม่ก็เคยชี้แจงแล้วดิฉันก็เคยเห็นแล้วนะคะแต่คำถามคือถ้าย้อนกลับไปแล้วดิฉันลองแทนใจคนร้องคนร้องเรื่องนี้นะคะก็ทำไมไม่เขียนให้มันเหมือนกันไป ครับผม ครับ ผม ครับ ครับ

เปลงอ่าคำถามนี้อันตรายมากอ่าไอไอคำร้องเนี้ยข้อข้ออ้างอิงข้อนี้อันตรายมากเรื่องจริงจริงเมื่อกี้ผมลืมพูดประเด็นนี้ไปเชิญค่ะผลมุมกลับของเรื่องนี้คือเรื่องอะไรครับคุณธพรกำลังทำให้ประเทศไทยคนไทยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามนะครับมุมกลับของเรื่องนี้ค
พระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองอย่างนี้มากล่าวหาคนอื่นว่าล้มล้างการปกครองเช่นนี้ ผลกระทบมันคืออะไรกับสถาบันเอง ผมอยากให้คุณณัฐพรโตประยูรลองคิดลึกๆกับมันจริงๆดูว่าใครกันแน่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสียหาย ในแง่นี้นะครับคุณจอมขวัญ ลองนึกดูนิดหนึ่งสมมุติไม่มีข้อกล่าวหาเรื่องล้มเจ้ากับพรรคอนาคต

กล่าวหา ไม่มีข้อกล่าวหานี้เราไม่เคยแตะต้อง เราไม่เคยแตะต้องตั้งแต่ตั้งพรรคมานะครับผมเรียนอย่างนั้น คุณผู้ชมคะคือในส่วนของคำร้องเนี่ยนะคะที่ไม่สามารถจะคือจริงๆก็ไม่ควรจะให้คุณคุณธนาธรอธิบายแทนข้อกล่าวหาที่ไปพาดพิงอาจารย์ปิยบุตรหรือว่าแม้กระทั่งตัวโฆษกพรรคคือคุณช่อนะคะเพราะจริงๆเจ้าตัวต้อง

จนถึงทุกวันนี้น่าจะเกือบยี่สิบปีได้แล้ว ถ้านิตยสารเล่มไหนมันผิดกฎหมาย ก็ไปฟ้องเล่มนั้นสิครับไปฟ้องผู้เขียน ผู้เขียนบทความในเล่มนั้นไปฟ้องบก.เล่มนั้น ถ้ามันผิดจริงมันไม่อยู่มาถึงตอนนี้หรอกครับ มันไม่ใช่นิตยสารใต้ดินนะครับเป็นนิตยสารที่ขายในงานหนังสือทุกปีเป็นนิตยสารที่ขายซื้อขายได้ออนไลน์ทั่วไปไม่ใช่นิตยสารใต้ดินดังนั้น อืม
ทนไม่ได้กับความอยุติธรรมในสังคม ผมเริ่มชุมนุมกับพี่น้องแรงงานที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม ผมไปร่วมชุมนุมกับชาวเลที่ปกป้องนะครับเรื่องเอ่อเอ่อสิทธินะครับของชาวประมงตัวเล็กตัวน้อยชาวประมงพื้นบ้าน ผมไปไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มสมัชชาคนจน ผมเคยไปร่วมชุมนุมกับ กลุ่มที่ต่อต้านท่อก๊าซไทยมาเลเซียที่จะนะ ผมไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตร
เหลืองเนี่ยนะครับหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเสื้อเหลืองแล้วผมก็ไปร่วมชุมนุมกับเสื้อแดง อะไรที่ผมเห็นว่ามันเกิดความไม่เป็นธรรม ผมก็พร้อมไปชุมนุมซึ่งการชุมนุมแต่ละครั้ง ไปในฐานะ ประชาชนธรรมดาที่มีความใส่ใจทางการเมือง ที่อยากจะแสดงออกว่าเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นที่เราแสดงออกอยากจะแสดค่ะ งออกว่าเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ นะครับ ดังนั้นผมไม่เคยปิดบังเรื่องต่างๆเหล่านี้ ว่าการไปชุมนุมต่างๆเหล่านี้ อืม
เป็นความลับอะไรนะครับ คือที่ฉันก็ไม่รู้มีอะไรจะถามคุณธนาธรนะคะเพราะคุณธนาธรก็พูดจน หูเปียกหูแฉะแล้วอะคนฟังอะเรื่องนี้นะไม่ได้ใหม่นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะถ้าตั้งคำถามได้ว่าแล้วตกลงไอ้สัญลักษณ์สามเหลี่ยมนี้ตกลงมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ในคำร้องนะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ต้นๆนะคะมันจะมาอยู่ช่วง กลางๆไปค่อนทางท้าย ครับครับ
เอาซะหน่อยไหมคะเพราะชื่อคดีนี้เขาชื่อคดีอิลูมินาตินะคะ ครับผม
สัญลักษณ์ของพรรคจริงๆอยู่ที่นี่นะครับเป็นของเข็มกลัดของพรรคก็ติดไปไหนมาไหนด้วยความภาคภูมิใจอยู่เสมอ
สัญลักษณ์ของพรรคเป็นสามเหลี่ยมหัวกลับ ซึ่งมองได้สองอย่าง อย่างแรกที่สุดก็คือเป็นลูกศรพุ่งไปข้างหน้า นะครับ ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเป็นเรื่องของผู้มีอำนาจที่เราเชื่อว่าใครเป็นรัฐบาลใครมีอำนาจจะต้องรับใช้ประชาชน
ประชาชนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ต้องอยู่ข้างบน
ประชาชนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศต้องเป็นผู้รับดอกผลของการพัฒนา ต้องเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยในประเทศนี้
คนที่มีอำนาจ นักการเมืองอย่างพวกเราต้องรับใช้ประชาชน
นั่นก็คืออุดมการณ์ของพรรคที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่แรก อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
แต่มันดูแบบไปคล้ายแบบ
คุณจะมีทางแนวคิดไปทางทางแบบคนที่ใช้สัญลักษณ์นี้ไหมคะ?
ทำให้ต้องมีสมาคมที่เป็นสมาคมลับต่างๆเหล่านี้ ซึ่ง เราไม่มีความเกี่ยวเนื่องไม่มีความเกี่ยวโยงใดๆเลย

ริงต้องบอกว่าไม่ได้ติดตามเลยมากกว่า นะครับดังนั้นมันไม่มีความเชื่อมโยงใดๆทั้งในวิธีคิดไม่มีความเชื่อมโยงใดๆทั้งในอุดมการณ์ของพรรค แล้วก็การปฏิบัติการของพรรค อ๋อค่ะอืม
แต่เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเอาเท่าที่พักประเมินพรุ่งนี้รอดแต่ไม่รอดเดือนหน้าหรือเปล่าคดีเงินกู้สักครู่ค่ะ
จะไปอยู่พักไหนหลังโดนยุบนะคะ

ว่าถ้าคำวิเคราะห์ส่วนใหญ่ที่บอกว่า

แต่คงไม่รอดเรื่องเงินกู้ คำถามคือ ครับผม
สมมุติเตรียมขยักสองไว้ไหมกุมภาพันธ์

ผมคิดว่ามีปัญหามากเลย หรอ

จากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกรกต.

กกตก็ส่งตั้งให้คณะกรรมการสืบสวน
ซึ่งเป็นคณะกรรมการสืบสวน

ว่าคดีเงินกู้นี้ผิดหรือเปล่า ค่ะ

ว่าไม่ผิด ให้ยกคำร้อง ค่ะ

ก็ส่งไปที่สำนักงานสืบสวนสอบสวน

เพื่อให้พิจารณานะครับ

ไม่ผิด ให้ยกคำร้องไป

เงินกู้ไม่ใช่รายได้เงินกู้ไม่ใช่บริจาค

สามนะครับกฎหมาย
ไม่ได้ห้ามไม่ให้กู้

ดังนั้นเมื่อมันไม่ถูกใจกกต.
ก็เลยตั้งอนุกรรมการเองเลย

ก็ตั้งอนุกรรมการของตัวเองเลย

พูดถึงเรื่องบุคคลใดห้ามเกินบริจาคเกินสิบล้าน
แต่มาตรานี้ไม่มีตรงไหน

คำถามก็คือว่าพอตั้งอนุกรรมการผู้ร้องเนี่ย

นั่นก็คือความผิดฐานมาตรา
อง นะครับงอกขึ้นมา

รับบริจาคทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาไม่ชอบด้วยกฎหมาย

เขาพูดว่าเงินเนี่ยถ้ามันมาจากการค้ายา
ถ้ามันมาจากการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
ถ้ารับมาเป็นเงินบริจาคถือว่าผิด
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราอยู่เลย
เพราะเงินที่ผมให้กู้กับพรรคเป็นเงินที่สะอาดบริสุทธิ์ทั้งหมดนะครับ
แต่ทำไมถึงต้องใช้มาตรา เจ็ดสิบสอง ครับ
เพราะว่ามาตรา เจ็ดสิบสอง มันนำไปสู่การยุบพรรคได้
ผมพูดอีกทีผู้ร้องร้องมาตรา หกสิบหก นะครับ
ซึ่งมาตรา หกสิบหก ทั้งสองคณะกรรมการสอบสวนบอกว่ายกฟ้องไปแล้ว นะครับ

จึงไปตั้งอนุสอบสวนของตัวเองมา
เพราะผลเข้าใจว่าคงไม่ได้ดั่งใจ

เพราะคำร้องของผู้ร้องพูดถึงมาตรา หกสิบหก อย่างเดียว
แต่อนุกรรมการอนุกรรมการสอบสวนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งขึ้นมา
พอตั้งอนุแล้วไม่ได้ฟ้องแค่มาตรา หกสิบหก
อยู่ๆก็เพิ่มมาอีกหนึ่งข้อหานั่นก็คือมาตรา เจ็ดสิบส

เพราะมันไม่ทั้งทั้งที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย
คำตอบง่ายๆก็คือมาตรา เจ็ดสิบสอง มันนำไปสู่การยุบพรรคได้
แต่มาตรา หกสิบหก มันนำไปสู่การยุบพรรคไม่ได้
ดังนั้นคำถามก็คือ คดีเช่นนี้ผู้ฟังฟังแล้ว
เห็นเอกสารซึ่งหลุดออกมาจากเจ้าหน้าที่กกต.ที่รักความยุติธรรมอยู่แล้ว

แล้วพยายามทำทุกทางเพื่อให้มันไปออกเส้นทางนั้น
ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มมาตรา
หรือว่าทำให้เห็นว่าก่อนหน้านี้สองชุดย่อยได้ชี้แล้ว
ควรจะยกคำร้องข้อกล่าวหาพักอนาคตใหม่เนี่ย แล้วไงอะคุณธนาธร

กลับไปเรื่องเดิมครับคุณจอมขวัญนะ ปากกาไม่ได้อยู่ที่เราอำนาจไม่ได้อยู่ที่เรา
เราก็หวังว่าผู้ที่มีอำนาจ จะ ตัดสินใจนะครับโดยใช้สติโดยใช้เหตุผล
นี่คือเรื่องของอนาคตของสังคม ว่าเราในการทำลายศัตรูทางการเมือง
ต้องเอาความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ ไปใช้ด้วยหรือเปล่าครับ
ต้องทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมตรงนี้ไหมคำถา
ก็คือว่าคำถามที่ต้องถามก็คือว่า เหตุผลที่พวกเราโดนแบบนี้อย่างในกรณีที่เขียนชัด
พรรคอื่นก็กู้ในคำนะครับในคำขอให้ยกฟ้องของคณะกรรมการสืบสวนสอบ
พรรคอื่นก็ให้กู้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่บอกให้ยกฟ้อง นะครับ
ดังนั้นก็ถามว่าทำไม พรรคอนาคตใหม่ถึงถูกเลือกปฏิบัติ
คำตอบง่ายๆก็คือเพราะว่าเราท้าทายกับสิ่งที่ไม่ยุติธรรม
ท้าทายกับการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร
ที่ทำรัฐประหารในเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพัน
เพราะเราอยากได้ประชาธิปไตยขึ้นมาเพราะเราอยากพาสังคมไปข้างหน้า
แต่พวกเขาพร้อมจะทำทุกวิถีทาง ที่ทำให้สังคมไทย
เคลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการที่จะมีอำนาจ
อยู่จนตราบนานเท่านาน อยู่อีกยี่สิบปีอย่างที่เขาพูดประจำ
คุณผู้ชมค่ะคือสิ่งที่คุณธนทรพูดถึงเนี่ยนะคะ
ถ้าเอาสองขยักคือขยักแรกคือวันพรุ่งนี้
ซึ่งจริงถ้าให้เทียบกันฟังจากคำตอบคือว่าจริงแล้วอนาคตใหม่หรือแม้
แต่ตัวคุณธนทรคิดว่าของวันพรุ่งนี้น่าห่วงกว่าของเงินกู้
ถ้าถามตัวผมถ้าถามพวกเราเนี่ย เราก็ต้องบอกว่า ค่ะ
เรายืนยันว่าทั้งสองกรณีไม่สามารถเอาผิดพวกเราได้ อ่า
แต่ตอนนี้ เราก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น

โอ้คงเรียนให้คุณจอมขวัญฟัง ไม่ได้หรอกค่ะนึกว่าจะได้

ว่าจะเป็นใครนะคะคือจะไม่ได้ตอบถึงเลยว่า
จะไปอยู่พักไหนไปพักที่จดไว้แล้วหรือเปล่า

คืออนาคตใหม่จะยืนอยู่ตรงที่ว่ารอดูผลก่อน

คดีที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชมพรุ่งนี้ก่อน
คือคำอธิบายที่คุณธนทรอธิบายไปในส่วนของข้อกฎหมายสุดท้ายแล้วอย่างที่บอก
คุณธนทรก็มั่นใจแบบนี้ต่อเรื่องของตัวเอง

ในขณะที่ของเดือนกุมภาพันธ์จะออกมาอีกเรื่องหนึ่ง
เอกสารที่ออกมาเดี๋ยวเราจะต้องจัดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ว่าเอกสารของกรกตที่ออกมาเนี่ยมันบอกอะไรได้ไหม
แม้กระทั่งชื่อพักอื่นที่เข้ารักษณะเดียวกัน
มันจะบอกอะไรได้ไหมก่อนถึงวันวินิจฉัย
แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครรู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
พรุ่งนี้เท่านั้นที่จะรู้นะคะ
พรุ่งนี้ทางไทยรัฐนะคะเกาะติดคดีนี้
ยังมีอีกหนึ่งคดีนะคะคือคดีของคุณสรยุทธ์ด้วย

คดีนี้จะเป็นคดีที่เราพูดถึงในคืนวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ

ขอบคุณประชาชนที่ให้กำลังใจเราทุกคนด้วยครับ